พาไปดูบัวลอยมือไว
เขาทำบัวลอยไวมากครับคุณพี่

สวัสดีครับผมจูด้งเล่ามายัง
จะมาตามหาคนที่มือไวที่สุดในจังหวัดราชบุรี
โหนอกจากผมมีใครมือไวกว่าผมอีกแล้วฮะ
มีจ้าร้านนี้เลยเขาขายบัวลอย

มาก เร็วมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องชื่ออะไรฮะ

ขนมหวานอรวรรณน้องชื่ออรวรรณด้วยไหมฮะ

สิบหกปีแล้วค่ะตั้งแต่อายุสิบห้าตอนนี้สามสิบเอ็ดแล้วค่ะ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับจะมาขอฝึกฝีมือแบบนี้
เพื่อไปขายแข่งเปิดตรงนี้เลย

ไวๆไปไว โอ้โห

ของผมก็หมุนไปแล้วหนึ่งนาที
วันนี้อาจจะได้กินบัวลอยที่อาจจะไม่กลมนักนะครับ
เพราะว่ามือใหม่สมัครเล่นนี่ปั้นอย่างนี้ครูโบฮะได้ไหมฮะ

ลองลองทุบชุบเอาทุบโอ้ยโอ้ยเอาทุบ

ผู้ดอกโอ้โหรับรอง
เดี๋ยวผมขอลองฝึกทำสักครู่ เดี๋ยวจะมาแข่งกับคุณโบหน่อยว่าใครจะชนะครับ
มาตอนนี้เข้าสู่การแข่งขันแล้วครับเดี๋ยวผมจะแข่งกับคุณโบใครโยนได้เยอะที่สุด
คนนั้นชนะภายในเวลา สิบห้า วิคุณโบพร้อมไหมฮะ

โอ้ยโอ้ยไม่ตรงอะ

โอ้โหรัวเป็นกระสุนไรโอ้โห
คุณผู้ชมผลตัดสินเห็นแล้วครับ
สีเหลืองเยอะกว่าสีฟ้าครับ
เสียใจ แต่ไม่เป็นไรฮะ

กับเวลา สามสิบ วิเกินมา สอง วิขออภัย

ถ้าตีเป็นวินะ สามสิบวิร้อยกว่าลูก
เฮ้ยมันต้องคูณยังไงคุณผู้ชมช่วยคูณหน่อยนะ สาม
ลูกครึ่งคือไวมากอะสายตาผมยังมองไม่ทันเลยคุณผู้ชม
นี่แหละคือเสน่ห์ของน้องโบแล้วก็ร้านอรวรรณนะครับ
อันนี้เราเห็นแต่รอบนอกเรายังไม่เห็นข้างในร้าน
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในร้านหน่อยครับ
อ่าคุณผู้ชมครับมาถึงข้างในร้านแล้ว

ข้างหน้าจะมีข้าวเหนียวดำถั่วเขียวค่ะมันต้มค่ะ
โอ้โหหลากหลายเลยวันนี้ผมขอสักหนึ่งเมนูได้ไหมฮะ
ลองชิมสองอย่างเลยนะคะบัวลอยแล้วก็หวานเย็น

รสชาติอร่อยกลมกล่อมมากเลย
ความเด็ดของทับทิมกรอบรวมคืออะไรครับน้องโบครับ
ตัวปลาทูกรอบนะคะแม่จะทำเองค่ะ

แต่ถามนิดนึงราคามีเท่าไหร่บ้างครับน้องโมครับ
ทับทิมกรอบยี่สิบห้าค่ะ ใส่ได้สามอย่างนะคะ
มันส้มยี่สิบห้าถั่วเขียวยี่สิบห้า

บัวลอยนี่ก็จะใส่ไข่สามสิบไม่ใส่ยี่สิบห้าค่ะ

หวานหอมมันอร่อยปั้นเร็วจ้า มาแล้ว
บัวลอยทานให้อร่อยนะคะ

แค่มัดเราก็เกือบครึ่งชั่วโมง

เขินนะเคยทำตอนกลางคืน

มันก็หน้าวัดด้วยมันก็ทำได้ไหมล่ะ
ก็ได้อยู่บัวลอยจ้าเที่ยวไหมจ้าบัวลอย

นี่แหละครับคุณผู้ชมใครที่อยากจะกินบัวรอย
หอมหวานอร่อยและที่สำคัญ

ก็ร้านตั้งอยู่หน้าวัดลงช้างนะคะ
ถนนเขางูค่ะ จังหวัดราชบุรีค่ะ
ถ้าใครอยากจะชิมบัวลอยอร่อยก็แวะมาได้นะคะ
นี่สามารถมาได้เลยนะครับวันนี้
พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้ว
สวัสดีครับ ค่ะสวัสดีค่ะ